เธอบอกว่าอยากคางเรียวสวย
ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมนะคะ
แล้วนี่ค่ะเปิดปากให้เราดูแบบนี้

ซิลิโคนซิลิโคนที่ไว้เสริมคางให้คางเรียวอะค่ะมันทะลุออกมาแบบนี้
เปิดปากให้เราดูซิลิโคนและเปิดปากเล่าให้เราฟังด้วย

คือปกติแล้วซิลิโคนก็จะไปเสริมดั้งเสริมคางอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นอุทาหรณ์ท่านดูไว้เถอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะสวยสวยได้
ศัลยกรรมนะคะสรรได้
แต่ต้องมีคุณภาพต้องหาที่ดีนะคะ
คือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณพัสรพรเกียรกุค่ะ

ถึงขั้นต้องร้องสื่อออกมาค่ะคุณผู้ชม
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย
เธอตัดสินใจไปทำคางนะคะ

ตั้งอยู่บริเวณตลาดไนท์บาซ่าของบุรีรำนะคะ
อยากสวยอยากสวยแต่มันเสียวอะค่ะ
คางเรียวราคาเดียวจบเลย
บอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้วน
นี่คือราคาที่เสริมคางก็ตกลงกันโอเคทำ
ตอนที่ทำเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ท่านฟังไว้นะคะ
แล้วก็ท่านถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านอย่าทำนะคะ
คุณผู้หญิงบอกว่าตอนที่เริ่มจะผ่าตัดลงมีดเนี่ย
จะเสริมคางแล้ว ปรากฏว่าคุณหมอยืนดู
คุณหมอยืนดูให้พนักงานของร้านเป็นคนทำทุกขั้นตอน
พนักงานเป็นหมอหรือไง นี่ไงคะถึงบอกไง
คือถ้าเป็นปุ้ยนี่คือหยุดเลยนะไม่ให้ทำนะคะ
อย่าทำนะคุณผู้ชมคนที่ทำให้เราต้องเป็นหมอเท่านั้น
แล้วต้องเป็นหมอที่จบเฉพาะทางด้านนี้มาด้วยปรากฏว่าเคสเนี้ย
เธอให้ทำพนักงานของร้านเป็นคนทำให้เธอบอกว่าตอนนั้นคิดในใจ
คิดว่าหมอคงเทรนมาคงสอนกันมาก็คงคิดได้คงคิดว่าทำได้
เหมือนกับเคสอื่นเธอก็เลยอะทำตัดสินใจทำ
โดยที่มีหมอยืนอยู่เป็นคนกำกับดูแลจากนั้นไม่กี่วันนะคะ
เอาละประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะต่อมาอาการเริ่มมีอาการระคายเคือง
เริ่มปวดปวดแล้วก็เลยโทรถามที่คลินิกคลินิกบอกว่าไงรู้ไหมคะ
มันเป็นอาการปกติของคนเสริมคางมันจะเป็นอาการร้อนใน
จะเป็นอาการร้อนใดเธอบอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอร้อนในเนี่ย
ฉันก็เคยเป็นไม่น่าจะใช่อาการแบบนี้นะคะเวลาผ่านไปค่ะคุณผู้ชม
คือกินข้าวไม่ได้ปวดมากขึ้นผ่านไปหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละค่ะ
หลังจากที่ทำมาซีลิโคนทะลุเหงือกออกมาเลยนะคะ
ก็เลยรีบไปหาหมอที่คลินิกสาขาบุรีรำคือเขามีหลายสาขานะคะ
แต่ปรากฏว่าสาขาบุรีรำที่เธอไปทำเนี่ยคลินิกปิดแล้ว
เอ้าคราวนี้ทำไงต่อเดี๋ยวเล่าต่อค่ะเธอฟังจากปากเธอด้วยนะคะ ตอนที่ทำอะเขาสอนพนักงานเขาหนูทำอยู่สาขาบุรีรัมย์ใช่ไหมคะเขาสอนพนักงานเขาเป็นคนผ่าตัดให้หนู ซึ่งตัวหนูอะรู้อยู่แล้วแต่คือว่าตอนนั้นส่องกระจกดูก็เห็นผลงานมันก็โอเคไงค่ะแต่พอทีนี้กลับมาได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะอาการก็อย่างที่เห็นในรูปอะค่ะที่ว่า
เริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆกับผู้หญิงที่ทำให้ตลอดแต่ซึ่งหนูไม่มีหลักฐานตรงนั้นไงคะว่าว่าเขาเป็นคนผ่าตัดให้หนู
แล้วหมอสอนเขาทำสอนเขาทำตรงนั้น

นี่คือประเด็นนี้ที่เขาพูดเนี่ยคือมันก็สองแง่สองงามนะ
คือถ้าเกิดว่าใครไปโรงพยาบาลคลินิกเนี่ย
จะเห็นเลยป้ายห้ามถ่ายคลิปห้ามถ่ายภาพ

ก็จะเห็นเลยว่าใครเป็นคนทำให้เขา อืม

ก็เลยไม่มีหลักฐานว่าคนที่ทำคือพนักงานไม่ใช่หมอ
วิธีการรับผิดชอบของคลินิกที่สาขาบุรีรำคืออะไรรู้ไหมคะ

ให้ไปแก้ที่สาขาสุรินทร์
เธอบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยไม่อยากทำใหม่แล้วกลัวค่ะ
ก็เลยขอเงินคืนได้ไหมครึ่งหนึ่งก็ได้ห้าสิบ
แต่คลินิกบอกว่าไม่มีนโยบายคืนเงิน
ถ้าเกิดว่าจะทำใหม่ทำให้

เมื่อสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะสุดท้ายแล้วเสียอะไรบ้าง
เสียรู้เสียเงินคางที่เสริมก็ไม่ได้
แล้วแถมที่สำคัญสิ่งที่ได้ของแถมมาอีกคือ
คางเธอยุบเป็นรอยบุ๋มเลยนะคะ
ตรงนี้แก้ยากแล้วแทบจะแก้ไม่ได้เลย

เป็นลักษณะเป็นหลุมลึกลงไปเลยที่คาง
ถึงบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยก็จริง

อันนี้มันคือยาวอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ

และสิ่งที่ได้คือคางเป็นรอยบุ๋มออกมา
โอ้โห มันก็จะอยู่กับเราแบบนั้นไปตลอด